ตอนนี้ต้องเรียกว่าหลวงพี่แล้ว

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสดร้อนเลยนะคะคุณผู้ชม

ว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่เนี่ยอาการป่วยดีขึ้นแล้วจะมาแก้บนด้วยการบวช
ปรากฏว่าคุณแม่อาการดีขึ้นจริงค่ะ
โมงเช้าวันนี้ที่วัดท่าแคร์จังหวัดพัทลุงพี่เอกชัยศรีวิชัยก็เลยได้เข้าพิธีบวชอุปสมบทจริง
จริงเนี่ยเจ้าตัวตั้งใจจะบวชแบบเงียบ
แต่ด้วยความที่เป็นนักร้องดังขวัญใจชาวใต้ไง
พอมีข่าวงานบุญปุ๊บแฟนเพลงคนสนิทก็แห่แหนกันไปร่วมงานกันเยอะเลยนะคะ
โดยมีคุณแม่เรียงศรีวิชัยอายุแปดสิบสองปี
คุณแม่ของพี่เอกชัยนั่งรถเข็นมาร่วมพิธีด้วย
พร้อมกับญาติพี่น้องแล้วก็เหล่าศิลปินก็มาด้วยเหมือนกัน
เห็นภาพอยู่มากับแฟนเลย ที่ฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมก็มาร่วมงานด้วยเหมือนกันนะคะ
ในช่วงเช้าค่ะพิธีเริ่มจากแม่เรียงคุณแม่ของพี่เอกชัยปลงผมให้
ต่อด้วยญาติญาติและแม่ยกนะคะเข้าแถวร่วมปลงผมกันอย่างคับข้าง
จากนั้นพี่เอกชัยก็เปลี่ยนชุดหน้าเข้าสู่พิธีแก้บนหน้ารูปปั้นเหมือนพ่อขุนศรัทธา
กำเนิดมโนราที่ประชาชนภาคใต้เขาให้ความเคารพและศรัทธา
และขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งพี่เอกชัยได้มาบนบานสารกล่าวขอให้แม่เรียงที่ป่วยหนักก่อนหน้านี้หายป่วย
หากแม่เรียงมีอาการดีขึ้นก็จะบวชอุปสมบทให้กับพ่อขุนศรัทธา
ซึ่งล่าสุดแม่เรียงมีอาการดีขึ้นเป็นลำดับ
เอกชัยก็เลยเข้าพิธีบวชอุปสมบทเพื่อแก้บนดังกล่าวนะคะ
ซึ่งพระเอกชัยได้ฉายาทางธรรมว่ากิติสาโรแปลว่าผู้มีเกียรติเป็นสาระนะคะ
ซึ่งในการบวชครั้งนี้พระเอกชัยก็ตั้งใจจะใช้เวลาบวชเป็นเวลาสามวัน
ยังไงบันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สาธุด้วยนะคะ พ่อพระเอกเนาะ ค่ะ ค่ะ